เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรามาดูบิ๊กเด่นครับ
ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ครับ
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสาม
เมื่อวานนี้ท่านนี้ครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรักษาราชการนายกรัฐมนตรีนะครับ
ท่านไปประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจฮะ เป็นการกลับมาดูตำรวจครั้งแรกในรอบสี่ปี
เดินฉับฉับฉับฉับฉับขึ้นประชุมและในที่สุดที่ประชุมมีมติเอกฉันท์หกต่อศูนย์ครับ
นะครับเลือกพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์หรือว่าบิ๊กเด่นนะครับ
จากรองผู้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสามครับ
ส่วนการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับพิจารณา ตำแหน่งในพลตำรวจเนี่ย
มีรายงานบอกว่าตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตกเป็นของพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลครับแล้วก็พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักผ่าน
ส่วนเก้าอี้หรือว่าตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลล่ะเป็นของบิ๊กเจ้าครับ
พลตำรวจโททิติแสงสว่างครับ ฮะ นี่มามืดมาก ค่ะ